อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็ยังติดตามความคืบหน้ากันอยู่ครับ
กรณีทะเลาะวิวาดกันของดาราสาวนะคะคุณนุ่นสินิธา

ที่ก็ไปมีการทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
จากสุนัขของทั้งสองบ้านมากัดกันมีการทำร้ายร่างกาย
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีความคืบหน้าด้วยขึ้นเป็นหน้าหนึ่ง

ตำรวจแจ้งสี่ข้อหาดำเนินคดีนุ่น
แจ้งกลับคู่กรณีทำร้ายร่างกาย
พลอยเปิดไอจีแก้แทนพี่สาว
ตำรวจแจ้งสี่ข้อหานักทำร้ายร่างกาย
ทารุณกรรมสัตว์ทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็มีภาพข่าวของคุณนุ่นนี่แหละ
โชว์หลักฐานภาพการไปตรวจร่างกายมาจากโรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหากันเพิ่มเติม สี่ ข้อหาหนักจากตำรวจ
ส่วนนางสาวสุพิษราคู่กรณีเนี่ยก็ถูกแจ้งสองข้อหาค่ะ
คุณนุ่นนี่ไม่รับทั้งสี่ข้อหาเลยนะเพราะคุณ
คุณนุ่นไปรับทราบข้อเก่าหาในช่วงบ่าย
บอกปฏิเสธทั้งสี่ข้อหาที่แจ้งมาแล้วก็จะสู้ในคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ

นางสาวสุพิศราแซ่โง่นะคะคู่กรณีของนางสาวดารันบุญยศักดิ์หรือนุ่นนักแสดงชื่อดัง
แล้วก็ยังเป็นพี่สาวของคุณพลอยเชอร์มานด้วยนะคะ
ก็เดินทางเข้าให้ปากคำพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบางนาอีกครั้ง
หลังจากเมื่อคืนวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
นางสาวสุพิศราได้เข้าแจ้งความว่าถูกนางสาวดารันทำร้ายร่างกาย
รุมกัดสุนัขพันธ์บางแก้วของนางสาวดารันหรือว่าคุณนุ่น
ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะวิวาท
โดยนางสาวสุพิศราค่ะยืนยันว่าถูกคุณนุ่นเนี่ยทำร้ายร่างกายจริงๆ
ไปฟังเสียงของคุณสุพิษราคู่กรณีค่ะ
คุณนุ่นเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยคุณนุ่นยังไม่หยุด

ตอนนั้นหมาสองตัวซึ่งอยู่ใกล้เนี่ยก็วิ่งมาหาคุณนุ่นแล้วนะคะ
ก็มาเห่าคุณนุ่นไม่ได้กัดนะขอย้ำไม่ได้กัด

เสร็จแล้วคุณนุ่นก็ใช้ไม้ฟาดฟางข้าวกับกุสโต

วิ่งเข้ามาช่วยบอกคุณนุ่นอย่าตีหมาอย่าตีหมา

คุณนุ่นก็ใช้ไม้ท่อนที่ตีหมาเนี่ย
ตีพี่ฟาดพี่ครั้งแรกเนี่ยตรงนี้

ครั้งที่สองกลางหลังครั้งที่สอง
ครั้งที่สามคุณนุ่นเนี่ยยกไม้ฟาดพี่อีก
พี่จับไม้ได้แล้วก็ยื้อกับคุณนุ่นเนี่ยจนมาถึงตรงนี้
แล้วก็คุณสุพิษราต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีกับนุ่น

ก็คือทำให้เสียทรัพย์กับข่มขู่เพราะอะไร
เพราะว่าคุณสุพิษราแจ้งข้อหาข่มขู่
เนื่องจากบอกว่าหลังเกิดเหตุมีชายชุดดำเดินตามไปที่บ้านพัก
พร้อมกับถ่ายรูปตนไว้ตลอด
ทำให้เกิดความหวาดกลัวและก็ความไม่ปลอดภัย
ก็เลยแจ้งข้อหานี้เพิ่มบอกว่าโดนข่มขู่
ส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากอะไร
เนื่องจากขณะที่เกิดเหตุชุลมุน
ต่างหูเพชรข้างซ้ายราคาประมาณหนึ่งแสนบาทหลุดหายไป
ก็เลยแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วย
จึงกลายเป็นสี่ข้อหาใหญ่ที่ตำรวจก็รับไว้
คือหนึ่งทำร้ายร่างกายแต่ทำร้ายร่างกายเนี่ย
คุณสุภาษาลาก็ต้องไปตรวจสอบร่างกายก่อน
ให้แพทย์ตรวจอย่างละเอียดจะทราบผลภายใน สองถึงสาม วันนี้
ก็คือทำร้ายร่างกายสองทารุณกรรมสัตว์สามทำให้เสียทรัพย์และสี่ข่มขู่ครับ
ซึ่งทั้งสองเนี่ยให้การไม่ตรงกัน
นะคะสำหรับคุณนุ่นก็มีการเข้าพบตำรวจพร้อมกับทนายความด้วย

คือคุณสุภาษาลาเข้าตอนเที่ยง

มาติดกันทิ้งห่างสักสองชั่วโมงนะคะ

แล้วก็นำผลการตรวจร่างกายจากแพทย์
กรณีที่ถูกสุนัขของนางสาวสุพิษรามากัด
มาให้ทางพนักงานสอบสวนเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำร้ายคู่กรณีอย่างที่ถูกกล่าวหา
แต่ก็ยอมรับว่าได้นำไม้เข้าไปตีสุนัขของคู่กรณีจริง
เนื่องจากไม่พอใจที่สุนัขพันธ์บางแก้วที่เลี้ยงไว้

บอกว่าจริงการเอาไม้ออกไปเป็นการป้องกันตัวเท่านั้น
แล้วก็ยืนยันว่าคดีนี้จะไม่ยอมความอย่างแน่นอน
เนื่องจากบอกว่าคู่กรณี
มีการเอามีดมาข่มขู่ในระหว่างการเกิดเหตุด้วย

ตัวพี่เนี่ยดันไม้แต่อีกมือนึงพี่ต้องคอยปัดหมา

ระหว่างที่ปัดป้องเนี่ยก็ดันด้วย
เสร็จแล้วทีนี้พอดันไปถึงด้านข้างรั้วบ้านพี่แล้วเนี่ย

แต่ด้วยที่ว่าพี่ย่ออยู่ข้างหลังยามเนี่ย
ยามเนี่ยโดนเข้าตรงนี้สองที
แล้วก็โดนเข้าตรงแถวนี้ค่ะทีนึง
ส่วนที่คู่กรณีอ้างว่า
ตนเนี่ยได้เรียกชายชุดดำมาถ่ายรูปพร้อมกับข่มขู่

นะคะแล้วก็ขับรถไปหาหมอเองไม่ไหว

แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยเรียกร้องค่าเสียหายแม้แต่บาทเดียว
แต่ว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่าง
ก็ปฏิเสธทั้งสี่ข้อกล่าวหาแหละสำหรับคุณนุ่นค่ะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าคุณสุพิษลาเอามีดมาขู่เหมือนกัน

หลังจากที่แยกย้ายกันจากเหตุชุลมุนแล้วนะ
ระหว่างที่ตนโทรศัพท์เรียกกู้ชีพมาทำแผลให้
คู่กรณีเองก็ถือมีดทำครัวมาเคาะที่ประตูรั้ว

แต่เพราะความกลัวนุ่นจึงไม่ยอมออกไป
ก็รอจนกว่าตำรวจสายตรวจจะเดินทางมาถึง

แจ้งข้อหาทางนู้นด้วยบอกว่าข่มขู่เหมือนกัน
แล้วก็มีอีกหนึ่งคำให้การจากฝ่ายคู่กรณี
นางสาวสุพิษราก็บอกว่าจริงแล้ว
ที่บ้านก็เลี้ยงสุนัขสองตัวใช่ไหมคะที่เป็นเรื่องเป็นราว
ส่วนคุณนุ่นเนี่ยบ้านของคุณนุ่นก็เลี้ยงสองตัวเหมือนกัน

โดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณนุ่นก็จะให้คนใช้ชาวพม่าจูงสุนัข
ออกมาเดินเล่นในซอยของหมู่บ้านเป็นประจำ
แล้วก็มักจะหลุดเข้ามากัดสุนัขของตน สองถึงสาม ครั้ง
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยติดใจเอาความ
จนมาเกิดเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก็อาจจะแบบมีเรื่องทะเลาะกันมาแล้วประมาณหนึ่งก่อนหน้านี้
สรุปนิดหนึ่งสุนัขของคุณสุพิษรา
ส่วนสุนัขของคุณนุ่นก็พันบางแก้วแล้วก็พิษบู

ทั้งสองคนเป็นสุนัขพันธุนะคะ
ส่วนพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านพยานผู้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
นายตังกวยสาสวดขณะเกิดเหตุ
ก็บอกว่าเห็นคุณนุ่นดารันถือไม้ไล่ทำร้ายสุนัขของคู่กรณี
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนจึงไปห้ามเอาไว้
ฟังเสียงของคุณตังกวยสาสวดค่ะ
มันนอนอยู่ตรงข้างโซฟาเนี่ยมันก็วิ่ง
วิ่งไปผมนู่นไม่ได้ตีหมาตีถูกตัวแดงตัวแดงนู่นอะ
ทีทีนี้มาก็วิ่งออกห่างตีตัวเล็กไม่ถูก
พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจนครบาลบางนา
ก็บอกว่าตำรวจได้รับเรื่องร้องทุกข์คู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งหลังจากนี้จะเชิญพยานในที่เกิดเหตุ
ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณนุ่นเป็นพี่สาวของคุณพลอยเชอร์มานด้วย
คุณพลอยเชอร์มานก็มีการออกมาโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมพร้อมกับภาพนะคะ
ภาพที่เห็นเนี่ยก็ขออนุญาตทำให้มันดูซอฟต์ลงนะคะ
เป็นภาพขาของคุณนุ่นพี่สาว
ที่มีรอยเขี้ยวสุนัขแล้วก็มีเลือดไหลอาบนะคะ
แล้วก็มีข้อความลงบนไอจีส่วนตัว
บอกว่าใจความสรุปได้ประมาณว่าไม่เชื่อว่าพี่สาวของตัวเอง
จะมีพฤติกรรมตามที่เพื่อนบ้านคู่กรณีกล่าวอ้าง
ทั้งการใช้ไม้ตีศีรษะแล้วก็หลัง

พร้อมบอกด้วยว่าการแจ้งความเท็จมีความผิดตามกฎหมาย

อีกทั้งยังตั้งคำถามต่อคู่กรณีที่บอกกับนักข่าว
ว่ามีเรื่องกับพี่สาวของพลอยเชอร์มาน
บอกว่าจะอ้างชื่อพลอยทำไมทำไปเพื่ออะไร
ใครผิดใครถูกก็น่าจะให้กฎหมายเป็นตัวตัดสิน

ตอนคุณเดินเข้าไปในโรงพักแล้วตะโกนเปล่าๆว่า
นี่ฉันมีเรื่องกับพี่สาวพลอยเชอร์มัน
แล้วก็เรียกนักข่าวไม่ให้ทำข่าวอีกเก้าสำนัก
อันนี้คุณอยากให้พลอยไปมีส่วนร่วมหรือคะ
ทำไมทำแบบนี้หรือกลัวตำรวจไม่สนใจ
อยากดังอยากมีซีนโอ้โหคุณพลอยก็ออกตัวแรงนะ
ตามสไตล์นะแต่ ไงก็แล้วแต่คุณพลอยก็ ค่ะ
ลงภาพแผลของพี่สาวนะครับแล้วก็พูดตรงนี้เลย
บอกพลอยพูดตรงนี้เลยนะคะว่าคุณแต่งเรื่องได้แย่
เรื่องนี้คงต้องติดตามสืบสวนกันต่อไปนะฮะแต่ก็
เป็นกำลังใจให้หาทางออกที่สร้างสรรค์แล้วกัน
เพราะว่าเรื่องสุนัขกัดกันนี่เรียนตรงมันเป็นสัตว์กัดกัน
แต่ทำให้คนทะเลาะกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
เคยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายหมู่บ้านนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดที่หมู่บ้านศรีนครินพาร์ค
ย่านบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่จุดห้า

บ้านคุณรัชพร ใกล้บ้านผมด้วย ใกล้มาก
เขาเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านเขาห่างกันประมาณแค่สิบหกเมตรเท่านั้นเอง
แต่นี่แหละเพื่อนบ้านก็มักจะมีปัญหากระทบกระทั่งเล็กน้อย
เกิดขึ้นเสมอต้นไม้ยื่นบ้างเชื่อว่าหลายคนเจอ
ต้นไม้ยืนบ้างจอดรถล้ำหน้าบ้านบ้าง
ยังไงสะกดคำว่ายอมกันนิดนึงหนักนิดเบาหน่อย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก็เอื้อเฟื้อใจเขาใจเราแบ่งปันกันเข้าใจกันพูดคุยกัน
ใช้หลักการพระคัมภีร์ก็ได้นะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง

เอาเป็นว่าให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะครับ